มาดูอีกจังหวะหนึ่งอุบัติเหตุเหมือนกันคุณผู้ชม
แยกสยามซีพอร์ตที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้

แล้วก็เนี่ยโอ้โหรถจักรยานยนต์ซ้อนสองกันมามากันสองคน

จังหวะนี้ไม่ทันได้เบรกอะ พุ่งมาเลยอะ ครับ

ตำรวจและกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ไปช่วยเหลือนะคะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคนเนี่ย

ก็บาดเจ็บแบบสาหัสเลยคุณผู้ชม
นายนัทพลเพชรรักษาอายุสิบเก้าปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
คนขี่ก็มีอาการปวดที่กระดูกแขนขวามีแผลตามตัวนะคะ
คนนี้คนซ้อนที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผล

ร่างเขากระเด็นกันไปห่างกันสักประมาณยี่สิบเมตรได้นะ
เวลาชนแล้วกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยค่ะ
รถจักรยานยนต์ซูซูกิสีน้ำเงินสภาพคือพังยับ
คุณผู้ชมกู้ภัยก็รีบนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคน

ด้านข้างฝั่งซ้ายถูกชนพังเสียหายกระจกหน้ารถแตก
เป็นรอยกระแทกแบบเห็นชัดว่าเนี่ยค่ะ
รถจักรยานยนต์พุ่งชนตรงจุดนี้เลย
คนขับรถเก่งคันนี้คือนางสาวนัทธิดา
กัณหาไทยส่งอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
คนขับรถเก๋งก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอำเภอศรีราชา
ลอดใต้สะพานข้ามแยกสยามซีพอร์ต

จู่มีมอเตอร์ไซค์มากัน

ขี่มาเร็วแล้วก็พุ่งชนอย่างจังเลย

เราข้ามมาตัดหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เออเขามาชนข้างๆหนูค่ะไปดูรอย

แต่เธอบอกว่าทางนั้นเขาก็มาแบบไม่เบรกเลย
ไม่ชะลอมาก็พุ่งมาแบบแรงเลย
มันต้องไปดูว่าใครเป็นทางหลักทางรองด้วยนะ
เรื่องประมาทใครประมาทใครอะไรยังไงเนี่ย

ตำรวจเขาเลยบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องควบคุมตัว

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก

ก็ต้องดูว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรยังไงบ้าง

เวลามีเรื่องราวอุบัติเหตุแบบนี้